คุณผู้ชมค่ะใกล้สิ้นปีแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นฤดูการของการแต่งงานนะ
สถานการณ์ปกติใดเนี่ยหลายคู่กันแน่นอนฮะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีอยู่บ้างนะในวงการบันเทิงค่ะ
ขยันโพสต์กันเหลือเกินหลายคู่เหมือนกันนะฮะ
ช่วงนี้เขาถ่ายพรีเวดดิ้งปล่อยกันมารัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรารวบรวมความหวานมาให้ดูกันนะคะมาเริ่มต้นกันที่คู่แรกค่ะ
คุณหญิงรัฐานะคะแล้วก็คุณตุ่นตุลียเทพนั่นเองค่ะ
คู่นี้คือสวยหล่อเหมาะสมมากจริงคุณผู้ชม
และคู่นี้นะคะเขาเข้าพิธีสวมแหวนมั่นกันไปแบบอบอุ่นอบอุ่นกันไปแล้วนะคะ
มีเฉพาะครอบครัวตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
บอกเลยว่าเฮ้ยน่ารักคุณดูคุณดูสเต็ปสายตา จุ๊บเข้าไปหนึ่งทีนะคะ
คือทั้งคู่เนี่ยมาในลุคของเจ้าหญิงเจ้าชายจากยูนิสนี่เห็นไหมเป็น

แล้วก็อัปเดตด้วยว่างานฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่แน่นอนว่าคงจะต้องโดนโรคเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
ปีหน้าแน่นอนนะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเรามีคลิปน่ารักของทั้งคู่มาฝากกันด้วยจ้า

หญิงหญิงยิ้มให้อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่งแล้วยิ้มให้พี่ตูนพี่ตูนก็มองแบบงงๆ
คือเป็นดิสนี่ที่หลายเวอร์ชันคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่สไตล์แบ๊วนะแบบ keep cool ทุกลุคเลยนะคะ

ถูกต้องค่ะต่อกันอีกคู่นะคะสำหรับนิวกับเมษาคู่นี้เป็นคู่รักเรียบง่ายที่หลายคนบอกว่าถ้าคนมันใช่ยังไงมันก็ return คุณผู้ชมนะคะ
ดิวชัยพลและแฟนสาวนอกวงการค่ะคุณเมษากิติมาค่ะล่าสุดนี้เลยปล่อยกันมารัวเลยนะคะภาพพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำปอดกันมาเลยค่ะ
แล้วบอกเลยว่าทุ่มเทพลังกันสุดที่จะได้รูปสวยออกมานะ

จนถึงหนึ่งทุ่ม เพราะว่าภาพเนี่ยเขาบอกว่าถ่ายทำกันสี่ชุดอะ โอ้โห
ชุดแล้วทำไมถ่ายยาวจังเขาเปลี่ยนห้าโลเคชั่นจ้า
เป็นไงล่ะนะฮะสวยงามสมใจทั้งคู่แบบที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขามีแพลนวันเข้าพิธีแต่งงานกันสิบแปดตุลาคมนี้แล้ว
คุณผู้ชมค่ะยินดีด้วยล่วงหน้านะคะ
ดิฉันจะบอกว่าดิฉันเข้าไปดูตามเพจนะที่ลงรูปคู่ของคุณมิวคุณเมษาเนี่ย
หลายคนนะสาวนะอกหักกันเป็นแถวแต่ก็มายินดีกับความรักครั้งนี้ก็เหมือนกัน
แล้วคือดูใบหน้าเขาสิคะคุณผู้ชมเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าที่นะคะ

คนเขามีความสุขอะชอบรูปหนึ่งเลยรูปแบบดมไหล่อะ
รูปที่แบบเขามองหน้าแบบนี้รูปนี้ที่แบบว่าเราก็จ้องกัน
คือง่ายคุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่าสวีทหวานอะไรมากแค่นี้เราก็รู้ว่าเขามีความสุขมาก
ฉันต้องไปงานคุณก่อนมากกว่าค่ะคุณเชอรี่